คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องที่แม่ค้าขายส้มตำไก่ย่าง
ที่ตลาดห้าแยกที่มหาวิทยาลัยมหาสารคามเนี่ยนะคะ
เขาฝากเตือนมาตอนนี้แบงค์ปลอมระบาด
ที่มหาสารคามเนี่ยเป็นแบงค์ร้อยแม่ค้าเจอเองค่ะ
ลูกค้าเยอะไงพอจ่ายแบงค์ร้อยมา
แม่ค้าก็ไม่ได้สังเกตหรอกหยิบตังทอนตำส้มตำย่างไก่ให้
เนี่ยค่ะที่ร้านขายส้มตำไก่ย่างเนี่ย
ก็เอาแบงค์ปลอมแบงค์ร้อยมาให้ผู้สื่อข่าวดู
แล้วก็บอกว่าเมื่อหัวค่ำเมื่อวานเนี่ย
มีลูกค้ามาต่อแถวซื้อส้มตำซื้อไก่ย่างเยอะเลย
ตอนนั้นเนี่ยฉันก็รีบอะฉันก็เร่งทำอะ
ก็เห็นแบงค์ปลอมเนี่ยเขาส่งมาตอนนั้นยังไม่รู้หรอกว่าเป็นแบงค์ปลอม
หยิบเข้ากระเป๋าทันทีรู้อีกทีหนึ่ง
ตอนที่ลูกชายเอาตังค์นี้ไปซื้อยาที่ร้านขายยา
ร้านขายยาบอกว่าอ้าวนี่มันแบงค์ปลอมนะ
ทีนี้ลูกชายก็เลยเอากลับมาตรวจสอบดูปรากฏว่าอ้าวโดนเขาแล้ว
แบงค์ปลอมจริงด้วยลักษณะเนี่ยคือไม่มีลายน้ำนะคะ
ถ้าสมมุติเกิดว่าไฟสว่างเวลาส่องเห็นจะส่องเห็นชัดเจนเลย
ดังนั้นยายจ่อยเขาก็เลยฝากเตือนมา
บอกว่าร้านรวงต่างร้านค้าที่ขายของที่มหาสารคาม
ระวังนะแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาอาจจะเอาแบงค์ปลอม
ซื้อของตามร้านค้าด้วยเดี๋ยวมันจะกลับมาระบาดอีกนะคะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เรานำมาเตือนกันนะคะ